ส่วนเรื่องการเมืองตอนนี้ท่านนับดูแล้วเวลาอีกไม่นานแล้วครับที่รัฐบาลชุดนี้จะครบวาระกันไป
แต่ว่ากรรมการที่เขาดูเรื่องการเลือกตั้งอย่างกกตทำไมไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาเลยครับ
ทั้งที่ดูไทม์ไลน์แล้วอีกไม่เกิน สองสาม เดือนนี้เราจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่มาแล้ว
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ ยิ่งอายุรัฐบาลเหลือน้อยเท่าไหร่ ความพร้อมของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตควรจะต้องออก action บอกประชา
ความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง แต่นี่กลับเงียบกริบไม่หือไม่อือเหมือนเป็นดินแดนสนธยา เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่ากกตพร้อมจะจัดการเลือกตั้งหรือไม่ หรือว่าต้องรอพรายกระซิบมาก่อน
อย่างน้อยเวลานี้กรกตควรจะอัปเดตฐานข้อมูลทะเบียนราชที่จะนำพาไปสู่การแบ่งเขตเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
แต่กลับยังอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็น
หรือแม้แต่เรื่องการกำหนดค่าใช้จ่ายในการหาเสียงของผู้สมัครและพักการเมือง
ทั้งกรณียุบสภาและรัฐบาลอยู่จนหมดวามระ
ก็ยังไม่บอกอะไรทั้งสิ้นทั้งที่กรณีนี้จะมีตัวเลขแตกต่างกันถึงห้าเท่า
ไม่พูดไม่บอกเหมือนดอกพิกุลร่วง
ซึ่งข้อข้องใจเหล่านี้ทำให้นายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิสุนุโลกพักก้าวไกล
ในฐานะรองประธานคณะกรรมธิการพัฒนาการเมือง
ต้องเชิญกรกตมาชี้แจงให้หายข้อสงสัยในวันพรุ่งนี้
มีสองประเด็นที่เราตั้งคำถาม อย่างมากนะครับ
คือเรื่องของเทคโนโลยีก่อน
ก็คือทางกรกตบอกว่าไม่มีความพร้อมในเรื่องของแอปพลิเคชัน
ในการรายงานผลการเลือกตั้ง
ทุกท่านครับ เอ่อ เรื่องของการรายงานผลการเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนปี หกสอง เนี่ยเป็นประเด็นที่มีปัญหามากที่สุด
เพราะว่ากว่าที่เราจะรู้ผลการเลือกตั้งแบบไม่เป็นทางการเนี่ย
เรากินเวลาไปเนิ่นนานมาก แล้วก็ไม่มีการรายงานผลแบบเรียลไทม์
รวมถึงไม่มีผู้สังเกตการการเลือกตั้ง
จากต่างประเทศและในประเทศเข้าไปสังเกตการเลือกตั้ง
นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นของการรายงานผลแบบ real time

ที่ถ้าปีหกสองมีข้อผิดพลาดมาก
แล้วยังมาผิดพลาดซ้ำในปี หกหก เนี่ยจะเป็นปัญหาเป็นอย่างไร
หากยังจำกันได้เลือกตั้งปีหกสอง
กว่าที่กรกตชุดนี้จะประกาศผลการเลือกตั้ง
ก็ใช้เวลานานมากถึงมากที่สุด
จนเกิดคำคอรหาไปทั้งประเทศ

สามารถประกาศได้หลังจากการนับคะแนนเสร็จเพียงไม่นาน
นั่นทำให้เกิดข้อสงสัยตามมามากมาย

ผลแพ้ชนะจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศเป็นอย่างมาก
เพราะเป็นการต่อสู้ระหว่างคั่วเก่ากับคั่วใหม่
ฝ่ายหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้น
ขณะที่อีกฝ่ายยังต้องการรักษาไว้ซึ่งอำนาจ
โดยมีกรกตเป็นกรรมการ
หากคนที่เป็นกรรมการคุมเคลือมหรือมีตำหนิ
อาจจะกระทบต่อชื่อเสียงวงตระกูลที่ย่อมตกเป็นขี้ปากของชาวบ้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน